คุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็มาแล้วเหมือนกันนะคะ

ลูกมาแล้วคลอดแล้วจ้า
น้องทารานะคะทายาทคนแรกของคุณแม่ชมพู่ก่อนบ่ายนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณพ่อก็น่ารักทีเดียวคุณบอยวัชรพงศ์นะคะ
ลืมตาดูโลกเนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ด้วยน้ำหนัก สองพันแปดร้อยยี่สิบ กรัม
เพื่อลุงป้าน้าอานะจะเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะคะ

เพราะหนุ่มน้อยค่ะเขาลืมตามาต้อนรับวันตรุษจีนกันเลย
ซึ่งมีชื่อจริงว่าเด็กชายกวินทัศน์สุวัชราธนากิจค่ะ
แปลว่านักกวีผู้ยิ่งใหญ่
ส่วนเรื่องของนามสกุลไม่ต้องแปลกใจคุณผู้ชมค่ะ
ว่าทำไมทำไมใช้นามสกุลของคุณแม่
เพราะคุณพ่อถือว่าเป็นการให้เกียรติภรรยา
และเนื่องจากทางบ้านชมพู่เนี่ยมีผู้ชายน้อย
ก็เลยอยากได้ลูกผู้ชายหน่อยช่วยสืบนามสกุลต่อไปค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต่อกันที่อีกหนึ่งคนกันบ้างนะคะ
คนนี้ก็มีข่าวดีต้อนรับวันตุดจีนปีหนูทองเช่นกัน
สำหรับนักร้องหนุ่มค่ะคุณเป้วงไม้
เธอทำหน้าตาเซอร์ไพรส์ขนาดนี้เลยนะเชอรี่
ด้วยการทำเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แฟนสาวน้องกร
คุกเข่าขอแต่งงานเลยค่ะระหว่างทริปเที่ยวที่ลอนดอน
หลังฝ่ายชายเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกับฝ่ายหญิงไปเมื่อปีที่ผ่านมานะ

แล้วก็เปลยกับสื่อมวลชนไว้ว่าเตรียมจะเข้าตามตรอกออกตามประตู
ซึ่งเหล่าชาวเน็ตนะคะรวมทั้งคนในวงการบันเทิงอะ
ต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยละค่ะละกันนะคะ